คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวว่า
มีคนปลอมเฟซบุ๊คของคุณตันพาสกรณฑี
แล้วก็ไปหลอกประชาชนว่าคุณคือผู้โชคดีนะ
ได้รับรางวัลนะแต่ต้องซื้อบัตรเติมเงิน

สุดท้ายตำรวจจับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ตัวคุณตันก็บอกว่าอยากจะให้ดำเนินคดี
กับผู้ที่แอบอ้างชื่อคุณตันให้ถึงที่สุดค่ะ
นายสุภชัยสืบสุนทรถูกตำรวจกองบังคับการ
ปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยีหรือปอทจับกลุ่มได้นะคะ
หลังจากมีการสร้างเฟซบุ๊กปลอม
ในชื่อตันพาสกรณฑีหลอกลวงผู้เสียหาย
ผ่านทางข้อความในเฟซบุ๊กอ้างว่า
ผู้เสียหายเป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลสิบล้านบาท
ได้รถยนต์อีกหนึ่งคันราคากว่าแปดล้านบาท
จากการร่วมกิจกรรมชิงรางวัล
แต่ผู้โชคดีต้องไปซื้อบัตรเติมเงิน หนึ่งพัน บาท
จำนวนสองใบแล้วส่งรหัสบัตร
กลับมาทางข้อความเฟซบุ๊กถึงจะได้รับรางวัลนี้
ซึ่งมีผู้เสียหายหลงเชื่อค่ะ
ดำเนินการตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
แต่พอส่งรหัสใบบัตรไปแล้วก็ไม่สามารถติดต่อนายสุประชัยได้อีกเลย
นายสุภาชัยรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนปลอมเฟซบุ๊คขึ้นมาจริง
ทำไปด้วยความคึกขนองเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
หลอกลวงเหยื่อไปสามรายสามารถได้เงินมาเพียงรายเดียว

ตันพาสกรณฑีก็ยืนยันว่าจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
กับผู้ที่แอบอ้างชื่อตัวเองเพื่อหาผลประโยชน์
พร้อมฝากเตือนไปยังประชาชนด้วยว่า
ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีจริงไม่จำเป็นต้องโอนเงิน
หรือเสียค่าใช้จ่ายอะไรในการรับรางวัลเลยนะคะ
ขอให้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวผู้ที่กระทำความผิด
ดำเนินคดีต่อไปด้วยถ้าหากว่าใครถูกหลอกลวงในลักษณะแบบนี้
สำหรับคดีนี้คุณตันได้เข้าไปแจ้งความกับตำรวจปอท.
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่มีผู้เสียหายจากจังหวัดพิศนุโลก
และสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ในที่สุดค่ะ